ท่ารำในการแสดงชุดรำไทยตีหม้อจะประยุกต์จากกิจกรรมการตีหม้อ
ท่ารำจึงเน้นความสนุกสนานและสื่อสารให้เห็นถึงแต่ละขั้นตอนของการตีหม้อ
โดยท่ารำจะเน้นให้เห็นถึงความกระฉับกระเฉงของผู้รำ จึงมีการนำท่ารำโทนโคราชที่เป็นท่ารำแบบชาวบ้านมาใช้
ส่วนท่าทางการรำจะมีการป้ายมือแต่ไม่ใช่ลักษณะของการจีบมือ
และมีการนำท่ารำแบบรำวงภาคกลางมาผสมผสานเช่นการตั้งวง
การจีบมือ การยักไหล่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน